ผมมาเรื่องของสุนัขฮะ
มีเรื่องของสุนัขที่จังหวัดปฐุมธานี
เจ้าของเนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้สามตัว
คุณผู้ชมลองคิดดูนะว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมเนี่ยจะทำอย่างไร
คือเราทราบกันดีว่าการที่จะจัดการกับเรื่องของหมาจรจัดเนี่ย
ก็คือไปทำหมันมันซะ

บางทีต้องยิงยาสลบมันดุอะหมาจรจัดอะ
แต่ว่าเจ้าของบ้านที่เขาเลี้ยงไว้สามตัวเนี่ยบอกว่า
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ที่ปฐุมธานีที่มาไล่ยิงยาสลบสุนัขแถวตลาดไทยเนี่ย

ถูกเรียกค่ายิงยาสลบพันห้า
ค่ายาทำหมันค่าทำหมัน

เหตุการณ์นี้ถึงขั้นแจ้งความครับ
โดยนายธนกฤษเจียมจำนำนัน
เป็นชาวจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
วันนี้เอาหลักฐานเป็นภาพถ่ายของสุนัขของตัวเอง
ไปแจ้งความที่สพคลองหลวงปฐุมธานี
โดยบอกว่าตนเนี่ยเลี้ยงสุนัขพันธ์ไทยเอาไว้สามตัว
มีสองตัวนะครับที่โดนไปก่อน
ก็คือมีเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ของปฐุมธานีเนี่ย
ยิงยาสลบใส่เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

ก็คงวิ่งเล่นอยู่แถวหน้าบ้านปนกับสุนัข

พอเอาไปแล้วเนี่ยพอตนทราบเรื่อง
ก็เลยไปติดต่อขอรับสุนัขคืน
ถูกเรียกเก็บเงินค่ายิงยาสลบตัวละ๑๕๐๐

รวมเป็นตัวละสามพันห้าสองตัวเจ็ดพัน

ก็เลยยังไม่ได้รับกลับไปนะครับ
อยู่ดีผ่านมาถึงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน
เหลือสุนัขอยู่ที่บ้านอีกตัวหนึ่ง
เพราะเจ้าหน้าที่เขาก็มาไล่จัดการกับสุนัขจรจัดแถวบ้าน
ทีนี้ไอ้ตัวที่เหลืออยู่เนี่ยถูกยิงยาสลบ
มันวิ่งหนีเข้ามาในบ้านวิ่งเข้ามาแล้วมาสลบอยู่ในบ้าน
ก็เลยไม่โดนจับไปทำหมันนะครับ
แต่ว่าเขามองว่าแหมแบบนี้เนี่ยมัน คือสุนัขมีเจ้าของเขาก็ใส่ปลอกคอ
อยู่ดีมายิงยาสลบจะไปทำหมันทำไมไม่ถามเจ้าของก่อนไงฮะ

แล้วแถมจะไปขอคืนยังต้องเสียตังค์อีก
เดี๋ยวฟังเสียงเขาดูนะครับ อะไรเรียบร้อยเขาจะคิดเพิ่มอีกสองพัน ผมก็อยากจะเอาเรื่องเหมือนกันครับเพราะว่า ตัวนี้มัน มันไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย มันอยู่มาถึงเจ็ดแปดปีแล้วด้วย แล้วก็ อืมคืออยู่ๆก็มายิง เหมือนเหมือนแบบยิงคนที่คนในครอบครัวเราครับอืม เขาอยากบอกอะไรกับคนอื่น จริงๆเขาก็บอกว่านาย

หนึ่งก็คือกรณีลักษณะเหมือนขู่กันโชคทรัพย์
สองก็คือการปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่
และที่สำคัญก็คือไอ้สองตัวแรกเนี่ย
ตอนนี้เขาไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนนะครับ
เพราะว่าพอตามไปขอคืนเนี่ย
จนกระทั่งถึงขณะนี้ไม่ได้คืนนะครับ
แล้วก็เบื้องต้นทราบว่ามันถูกส่งไปในพื้นที่ภาคอีสาน
ก็เลยเกรงว่าจะไปถูกทารุณกรรมสัตว์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยตามสุนัขสองตัวเขาคืนด้วย